สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ

ใครจะวางแผนท่องเที่ยวเที่ยวเหนือเที่ยวใต้

แต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะมาตรวจสอบสภาพอากาศ

มีหนึ่งคลิปวิดีโอที่ตอนนี้มี
การแชร์ในโลกโซเชียลแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
กันไปต่างนานาสร้างความตื่นตกใจ

เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่สวนสาธารณะ

สวนสาธารณะป่ออ้ายนะครับ
ในมณฑลเหอหนาน ภาพที่เห็น
อย่างที่เห็นนี่แหละครับเป็นภาพปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งนะครับ

แล้วก็ดีดดิ้นก่อนที่จะสงบลงไป
ทันทีที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ

ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร

ก็มีการวิภาควิจารณ์กันไปต่างนานนะครับ

เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ก็เป็นได้

จากการติดตามเฝ้าระวังของ

ไม่มีรายงานแผ่นดินไหวเกิดขึ้น

ไปไปมามาครับเหตุผลที่ปลาเหล่านี้เนี่ย

ในวันดังกล่าวมีการแข่งขันร้องเพลง
และเสียงร้องเพลงนี่แหละครับทำให้ปลาเหล่านี้
กระโดดขึ้นมาบนฝั่งอย่างที่เห็น

อย่างเดียวนะครับก็คือเรื่องของฝนที่อาจจะตก

แล้วก็บริเวณแถบฝั่งตะวันออกของประเทศจีน

วันสองวันที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่

เตือนออกมาแล้วนะครับว่าตั้งแต่วันที่

ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับฝนมีโอกาส

ของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศ

ฝนนั้นเพิ่มมากขึ้นใน
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

ตอนบนนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังเหนียว
นำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าม

ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้โดยเฉพาะบริเวณ
ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง

คลื่นลมนั้นมีการคาดการณ์ว่า

สูงเป็นพิเศษดังนั้นใครที่จะเดินเรือ

เวลาดูว่าเรือเรานั้นสามารถที่จะ

ความยาวของเรือพิจารณากับความสูงของคลื่นนะครับ
โดยเรือที่จะสามารถออกทะเลได้อย่างปลอดภัย

มากกว่าความสูงของคลื่น

คลื่นสูงสองเมตรเรือนั้นจะต้องมีความยาว
ประมาณหกเมตรขึ้นไปนะครับ

จากจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้ว

เดี๋ยวไปติดตามเวลาละสินอดกันต่อนะครับ

สภาพอากาศตามเมืองใหญ่ทั่วโลกเป็นอย่างไร

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.